แล้วเธอก็ผายมืออย่างเงี้ยฮะ

เฮ้ย อ่า อ่าอ่า แล้วเธอก็ แกว่งคอไปแกว่งคอมา
คอหลุดตุ๊บลงมาเลย
แกก็ขอซุ่มอีกทีนึงเลย
หว่านแหใหม่เหรอ เออ อ่าอีกทีนึงเลยเหมือนเล่นอะ แล้วแกก็สาว
สาวเหมือนเดิมพี่หนักแขนแกแบบเกร็งแล้ว ดึงไม่ขึ้นผมก็ช่วยแกดึงอ้ามา
พอพึบขึ้นมาพี่ สิ่งที่มันได้อะ ปลาหนึ่งตัว กับหัวกระโหลกคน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

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
แต่ก่อนที่จะไปกันที่เนื้อหารายการของเราในค่ำคืนวันนี้

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเราจะมาปิดท้ายปลายเดือนกันยายนนี้
เจ้าของเรื่องคลื่นสยองคืนสุดท้าย
เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีผีสักตัว
แต่เรื่องของเขาน่ากลัวมาก
แล้ววันนี้เขามาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กัน
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ

เยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
ท่านผู้นี้ต้องใช้คำว่าท่านผู้นี้เลยนะ
เรื่องคลื่นสยองคืนสุดท้าย
เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีผีแม้แต่ตัวเดียว

คุณตั้มตอนที่โทรมาเล่า

วันนั้นทุกคนฟังกันอยู่หลายคนฟังกันอยู่

นั่นคือเรื่องที่คุณตั้มเจอมา

ทีนี้ผมก็ขออนุญาตถามก่อนว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผี
เชื่อว่าโลกนี้มีผีจริงไหม?

เพราะว่าหลายๆเคสที่มาเล่าในรายการ

แล้วก็หลายสายพันธุ์หลากหลายอะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์

วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราคุณตั้มครับ
เรื่องนี้แรงกรรมหรือพรมลิขิตเป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของผมตอนที่เรียนจบใหม่ๆครับ

ก็ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วครับ ผมเรียนจบ ปอตรีใหม่ๆเนาะ
ช่วงนั้นก็จะหางานทำก็จะสมัครงานตามบริษัทของ ทีวีต่างๆนะครับ

ก็บางบริษัทก็มีเรียกไปสัมภาษณ์งานบ้าง
ก็จบมาประมาณเกือบหกเดือนนะพี่ไม่มีงานเลยก็ก็เริ่มท้อครับ ครับ
ทำส่งพิซซ่าแถวบ้านก่อนก็ได้ รอรอเขาเรียกตัวไปอะครับอืม
พอทำงานส่งพิซซ่าไปสักพักหนึ่งอะพี่เราก็จะกลับมา ถึงบ้านตอนกลางคืนนะครับ
ก็ทางบ้านเนี่ยก็จะดูทีวีกันผมก็ ดูทีวีตามมาเขาอะครับ
นั่งดูพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ดูทีวี พอดูทีวีเขาก็จะเปิดรายการเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมนะฮะ อ่า
ใครทำกรรมอะไรไว้ก็จะได้รับอย่างนั้นเนาะ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยดูก็กลับบ้านก็เหนื่อยละ ครับ
แต่ทุกๆอาทิตย์นะฮะเขาก็จะเปิดดู จากไม่ดูกลายเป็นดูติด ดู
คือต้องดูตามอะ เหมือนโดนสะกดจิต อ่าใช่ใช่
ใช่ครับเราก็จะนั่งดูไปก็เป็นเรื่องเวรกรรมธรรมดาเนี่ยครับ
ใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับอย่างนั้น จนดูจนเป็นติดนะฮะ ครับ
แล้วตอนท้ายรายการนะครับพิธีกรก็จะเดินออกมา
ประมาณว่าทุกคนถ้ามีเรื่องมีเคสต่างๆเนี่ยส่งจดหมายเข้ามาที่ตู้ปนนี้
แล้วก็สามารถส่งเรื่องเข้าไปเล่าในรายการเขาได้ อืม
พ่อกับผมก็ถามว่าเออเป็นไงมั่งทำงานน่ะสมัครงานพวกเนี้ยได้บ้างหรือยัง
ผมก็บอกยังไม่ได้เลยครับท้อเลยหกเดือนแล้ว
ผมก็เถียงกับเขานะบอกประมาณว่า มันเป็นรายการที่เล่าเรื่องกรรมอะมันไม่ใช่สมัครงานสักหน่อย
พ่อก็บอกว่าไม่เกี่ยวลองดู
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายนี่ อ่า
ผมก็ลองทำตามที่แกบอกนะ
ก็เขียนจดหมายพับ
เขาประกาศว่าถ้าใครมีเรื่องราวแบบนี้

พี่ อาทิตย์ก็ผ่านไปแล้ว
สองอาทิตย์ก็ผ่านไปแล้วสามอาทิตย์ก็ผ่านไปแล้ว อืม
ก็ท้อพี่ บางทีก็ร้องไห้นิดนึงเนาะ
ก็ต้องกลับไปทำงานส่งพิซซ่าเหมือนเดิมฮะ
มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตหรือยังไงนี่แหละ ทำไมอะ
มันก็จะมีเหมือนดาราที่เล่นเป็นแบบฉากสั้นเนอะ
แต่เขาจะออกมาแค่แบบว่าฉากสองฉาก
พูดบทนิดหน่อยแล้วก็จบเรื่องอะไรอย่างนี้
ผมจำหน้าได้ว่าคนที่ออกมารับพิซซ่าวันนั้นน่ะ อ่าถูกต้อง คือคนที่เล่น เออ
ผมก็แบบใจนี่เต้นตุบตุบตุบตุบตุบแล้ว ก็เลยส่งพิซซ่าไปแล้วก็บอกสวัสดีครับพี่
ผมเป็นแฟนรายการพี่เลยนะ ชอบมากเลย
เขาก็ขำโอ๊ยพี่ไม่ใช่ดารานักแสดงในช่องนี้หรอกพี่เป็นโปรดิวเซอร์
ก็ไอ้ที่น้องเห็นน่ะฉากสองฉากอะพี่แค่แบบ มา เขาเรียกยังไงอะ

เขาจะจ่ายค่าตัวประมาณเจ็ดแปดร้อย ไม่คุ้มอ่า อืมไม่คุ้ม
เขาก็จะให้แบบว่าทีมงานหรือโปรดิวเซอร์เนี่ยเข้าไปเล่น จะได้ประหยัดไป อืม
อยากทำงานกับพี่บ้างเลยเพิ่งจบนิเทศมา
เขาก็ตบตบเข่าฉากเลย น้องให้เบอร์ผิดมา พี่โทรติดต่อไม่ได้โทรไปติดต่อใครก็ไม่รู้ อ้าว
ดีเลยดีเลยผมก็เลยเขาก็เล่านะถามทำอะไรเป็นบ้าง

เขาก็นั่งคิดนะคิดคิดแต่ตอนนี้ตำแหน่งไม่ว่างนะ
แต่อยากไปฝึกงานไหมล่ะ ถ้าฝึกงานผ่านอะไรพวกเนี้ย อืม
พี่อาจจะดันเข้าสมัครสักตำแหน่งหนึ่งได้นะ
ผมก็แบบดีใจเลยพี่แบบมันก็เริ่มมีหวังนิดนึงแล้ว

ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่เป็นเด็กฝึกงานก็ยังดี

พอก็แลกเบอร์กับพี่เขาไปครับ
ประมาณสักเกือบเดือนได้ไปเริ่มงานกับเขาจริง

แกก็พาไปสวัสดีแต่ละแผนกเนาะ
ไอ้คนนู้นก็เคยออกไอ้คนนี้ก็เคยออก

พี่เขาก็เริ่มเริ่มให้เราทำงานกับเขาแล้ว อืม
แกก็สอนเรานะว่าทำอะไรบ้าง

งานแกะ แกะ dialogue จากที่แบบไปสัมภาษณ์งานลูกค้าครับ

พอทำงานกับแกได้สักสามเดือนนะฮะ
แกก็พาไปออกกองแต่ละครั้งเนาะ
ออกกอง เขาก็ให้ผมเป็นเด็กจัดพ็อปประกอบฉาก
พี่งานออกกองครั้งแรกอะ มันไม่เหมือนในฝันเลยครับ
ออกกองตั้งแต่ตีสี่ จบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

เหนื่อยหน่อยครับ จบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็ทำได้ช่วงนั้นน่ะรู้สึกแบบมันอาจจะไม่ใช่ way ของเรา

เหนื่อยมากพี่กลับไปบ้านแม่ก็แบบถามว่าไหวไหม
ทำไปจนแบบว่าแกเห็นแววเราอะครับ แกก็เรียกเราไปคุย
เราอะมีโปรเจกต์นะ พี่เห็นแววตั้มเลย ขยัน
ให้ทำอะไรก็ทำ จำได้ไหมเวลาพี่พาไปดู location
พี่ทำยังไงบ้าง ผมก็บอกไปเลยว่าเออผมก็เห็นพี่ถ่ายรูปคุยกับลูกค้าคุยกับเจ้าของบ้านอย่างเงี้ย อืม
พี่อยากให้เราไปดู location นะเพราะว่าวันที่ต้องไปอะ พี่ไปไม่ได้ อืม
ว่ามีซีนอะไรบ้าง แต่ละซีนต้องแกะออกมาเป็น location ไหนบ้าง ก็ให้ผมทำทำทำไป
แกก็หยิบอัลบั้มรูปมาให้ดูฮะให้ผมเลือกผมก็เลือกผมเลือกเลือกเลือกไป
จนมันถึงซีนสุดท้ายครับที่ต้องไปถ่าย เขาบอกว่าอยากได้ location ใหม่
เพราะว่าบ้านลูกค้าถ่าย location ค่อนข้างจะซ้ำและหลาย ๆ ตอนน่ะซ้ำซ้ำซ้ำกันวนไปวนมา อยากให้หาอันใหม่
อยากได้โลใหม่ ไม่ อยากให้มันช้ำ อยากได้location
ใช่ ตั้มลองหาทางอินเทอร์เน็ตสิ ก็ search อะครับ
สมัยก่อนยังไม่มีพวกเว็บ หาบ้านหาอะไรพวกนี้ครับ ก็ไปเจออยู่เว็บเว็บหนึ่ง
เหมือนเจ้าของบ้านเขา มีบ้านเป็นตากอากาศ ทำแบบแนว บ้านทรงไทยสูงสูงยกสูง
มีทุ่งนามีบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เบอร์ทิ้งไว้
ผมก็เรียกพี่โปรดิวเซอร์มาดูพี่ สนใจบ้านหลังนี้ไหม เออเออเออไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยสวยสวย
ลองโทรไปหาเขาสิ พอโทรไปก็แนะนำตัวครับเออผมโทรมาจากรายการนี้นะครับ อืม
อยากจะเข้าไปถ่ายทำที่บ้านของคุณนะฮะพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน

คุณลุงแกก็โอเคไม่มีปัญหามาวันไหนนัดมาได้เลย
ผมก็ทำการนัดกับแกไปครับ
แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเรื่องที่แบบว่า ทำผ่านผ่านโปรให้แบบว่าจากเด็กฝึกงาน
กลายเป็นพนักงานประจำนะพี่มันต้องมีผลงานหน่อยใช่ไหม

ผมก็เก็บเรื่องพวกนี้ไปฝันที่บ้าน อืม
พอไปฝันที่บ้านนะครับก็คือผมฝันว่าผมไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นบ้านยกสูงสองชั้นเนาะ
พอเดินเข้าไปที่บ้านเสร็จปุ๊บก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อยู่บนชั้นสองของบ้านที่เป็นชานระเบียง
เธอก็แบบดูสวยมากเลยนะดูมีความสุขที่เจอผม
แล้วเธอก็ผายมืออย่างเงี้ยฮะ
ตอนเช้าอะพี่ ก็เก็บเรื่องนี้ไปไปฝันเอ้ยไปคิดในที่ทำงานว่า มันเจอเหตุการณ์อะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยฝันลักษณะอย่างนี้ แล้วก็กลายเป็นจริง
พอตอนเช้าครับก็ ดำเนินการเอารถบริษัทไปดู location แต่ละที่เนาะ
ที่วางวางแผนเอาไว้อะวันนั้นมีสี่ location ที่ ต้องไปดู แล้วก็สรุปมาให้ทางโปรดิวเซอร์ครับ
ระหว่างไปที่ location แรกจนถึง location ที่สามอะฮะ มันก็เจออุปสรรค ครับ
ประมาณว่า ลูกค้าไม่อยู่บ้านเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าง บางทีก็แบบว่าทางให้ทางผิด อืม อื
แผนที่ผมวางไว้อะสี่ location อะ location สุดท้ายที่ต้องไปดู มัน delay ไปหมดเลย
จากที่แบบว่าต้องไปเช้าเย็นกลับไปถึง location สุดท้ายก็เกือบเกือบสองทุ่มแล้ว
มืดแล้ว อืม ใช่ครับ บ้านของคุณลุงท่านสุดท้ายที่ผมจะไป
ผมให้ชื่อว่าลุงกรแล้วกัน ลุงกรแกก็บอกทางว่าเออเข้ามาซอยประมาณนี้นะ ครับ
อยู่ตรงใกล้สถานที่ท่องเที่ยวผมก็เลี้ยวเข้าไป
พอเข้าไปอะพี่มันเริ่มมืดแล้วอะต่างจังหวัดอะ ไฟแต่ละดวงมันก็จะมีแบบว่าห่างกัน เจอดวงหนึ่ง อืม
ห่างกันเจออีกดวงหนึ่ง พอเริ่มใกล้ๆบ้านคุณลุงแล้วก็ขุกขักขุกขักขุกขักแล้ว
พอขับไปประมาณเกือบจะสุดทางนะฮะเจอบ้านที่เปิดไฟไว้อยู่ อืม
ในฝันเหรอ คือบ้านหลังเดียวกับที่ฝันเมื่อคืนเลย
เดียวกันเลยเหรอ ใช่ ผมอะตกใจนะเพราะว่าผมไม่เคยมา
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดมากแล้วเราเก็บไปฝัน
แต่มันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย
พอลุงกรแกก็เดินมาสวัสดีผมก็สวัสดีกับเขา
ก็แนะนำว่าจะไปดู location ไหนได้บ้างขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ไฟมันก็มีแค่ในบ้านของแกใช่ไหมฮะ ครับ
แกก็พาไปดูตรงโซนที่เป็นทุ่งนา

พอผมส่องไปที่ปลายของบ่อน้ำอะพี่

อยู่บ้างเรื่อยๆมีคนมาขอติดต่อพักผ่อนบ้างเรื่อย เออ
ลุงแกก็เดินไปไม่มีอะไรเลยนะเหมือนไม่มีอะไรเลย
พอขึ้นไปชั้นสองของบ้านนะฮะ
ก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วก็จะมีห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งครับ

ด้วยความที่บ้านมันเพิ่งสร้างใหม่อะพี่
มันสวย สวยมากจนแบบเราลืมเรื่องความน่ากลัวที่เราฝันไว้เมื่อคืน
แล้วก็ผู้หญิงที่เจอแป๊บเมื่อกี้
มันน่านอนมากมันน่าอยู่มาก อืม

รถของผมยางมันรั่ว
พอยางมันรั่วเสร็จ ก็ลองไปสตาร์ทรถ

ก็เลยถามคุณลุงคุณลุงพอจะมีช่างไหมแถวนี้
ลุงก็ดูนาฬิกา

เขาจะหิ้วยางมาเปลี่ยนให้ไปเอาไปซ่อมให้

มันก็ดูแบบไม่น่ากลัวอะไรอะพี่

ดีกว่าอันตรายขับรถกลับมา
ลุงแกก็ปูฟูกให้นอนข้างนอกอะฮะ
แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยอยากนอนข้างนอกข้างใน

ก็เลยตัดสินใจขอนอนข้างนอกแล้วกัน

หลับไปอะพี่ ในฝัน

ที่มาต้อนรับเราเมื่อคืน อืม

ด้วยกันในบ่อน้ำตรงของบ้านนะ อืม

เธอก็นั่งข้างหน้า ผมก็นั่งข้างหลัง

ปุ๊บลงไปในน้ำอย่างนี้เหรอ เออ อ่าใช่
แล้วความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะ

มันแน่น เหมือนมีใครมาอุดจมูก
แล้วก็ไม่มีใครมาเหยียบที่หน้าอกเราพี่

มัน เหมือนคนพยายามที่แบบจมน้ำ

ผมก็พยายามไหว้ไหว้ในฝันนะ

ที่มันช่วยผมคือเสียงโครม

ลักษณะของการนอนของผมคือผมนอนบนฟูก
ที่มันนอนได้ประมาณสองคนนะครับ

ตอนถูกดึงออกไปจาก

เหมือนเหมือนถูกดึงจริงในฝัน
แล้วก็ ข้างๆอะพี่ ผมนอนริมนะ
ข้างๆมันบุ๋มไปอะเหมือนมีคนมานอนเป็น
ไอ้ที่นอนข้างอะเหรอ?
ใช่ครับ เหมือนมีคนมานอนข้างแต่คือมันไม่มีใครนะครับ
แล้วชั้นสองของบ้านนะพี่ เขาจะเปิดหน้าต่างใช่ไหม
แล้วก็จะมีผ้าม่านบางๆขาวๆเพื่อกัน ไม่ให้แสงมันเข้ามามากอะ
ผมเห็นนะเป็นหน้าของคนอะ ลูดม่านไปเรื่อยอะ
และตอนไปถึงตรงไอ้ที่เป็นไม้อะฮะมันก็ดังคืด
เหมือนเอาหน้าถูไปกับไม้อย่างนี้เหรอ?
ใช่ใช่แล้วมันก็ลอยรอบบ้านอะคืนคืนอย่างนั้นจนไปถึงตรงชานบ้านข้างนอกอะที่เป็นประตูทางเข้าบ้านชั้นสอง
แล้วเขาก็เคาะสามที
พี่ตอนนั้นน่ะผมคิดนะ เจอผีแน่นอน อืม

ขอนอนด้วยครับขอนอนด้วย เงียบ
ลุงกรลุงกรขอนอนด้วย
พอเปิดประตูไปอะพี่ไม่ล็อกประตูไม่ล็อก

ผมก็คิดนะหูยบ้านผีสิง

แง้มนิดนึงมองไปข้างล่าง

ผมยังไม่ทันฮัลโหลเลยนะแกพูดแทรกมาก่อน
ไอ้หนุ่ม ช่วยด้วย อ่า
เฮ้ย ผมก็ถามลุงไปไหน

เดินไปเปิดประตูบ้านชั้นสองปุ๊บ
พี่ตรงชานบ้านมันมีรอยย่ำของน้ำ

เหมือนเท้าคนอะมาย่ำย่ำเพื่อจะเข้าบ้านแต่เข้าไม่ได้อะ
ย่ำย่ำ ย่ำอยู่งั้นนะ เฮ้ยพี่ โอ้ดู ดูดูดูดูดู เออ

คนก็ต้องช่วยผีก็ต้องโดนหลอก
ก็วิ่งวิ่งออกไปตรงถนนใหญ่ครับมองซ้ายมองขวา
เห็นเป็นแสงของมอเตอร์ไซค์อะพี่
เหมือนหล่นอยู่ข้างทางแล้วแสงไฟมันชี้ขึ้นไปบนฟ้า
ผมคิดว่าแน่นอนลุงกร วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไป ลุงกร
ลุงกรแกถลายลงไปข้างทางอะพี่ล้อดุ้ง ล้อมอไซค์ดุ้ง
ก็ถามว่าลุงทำอะไรมาทำอะไรตรงนี้
แกก็บอกประมาณว่าเห็นน่ะเห็นผมมานอนขดแล้วก็สั่นสั่นสั่นหนาวหนาวหนาวอย่างเงี้ย อืม
หวังดีขับรถมาเอาผ้าห่มผืนใหญ่ให้ กลัวนอนไม่ได้
แต่พอเอพอพอดีมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้ อ่า
ถ้ารู้ถ้าหนูไม่มาช่วยนะสงสัยนอนจมน้ำอยู่ตรงเนี้ย
อ่า ก็เลยแบบค่อยๆพาขึ้นไป เข็นมอไซค์ไปก็ล้อก็ดุ้งดุ้งไปครับพี่กว่าจะไปถึงบ้านลุง
ลุงแกก็ล้างเนื้อล้างตัวบนบ้าน
ผมก็ถามลุงบ้านมีผีป่ะ

ใช่ลุงก็บอกถ้ามีลุงจะอยู่ได้เหรอ

ใช่ไหมเขาเปิดมาหกเดือนแล้วอะ
ผมก็ จะขึ้นตามแกไปนอนดีป่าวะ
แกก็บอกประมาณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงลุงนอนให้ดู
แกก็ขึ้นไป จะตามมาไหม

เราเพิ่งเจอมาหน้าถูไปกับผนังบ้านเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะ

ผมก็เลยลองนอนรถนะพี่จะเปิดแอร์

พอดับรถมันก็อึดอัดนอนไม่ได้
พอแง้มหน้าต่างนิดนึงยุงต่างจังหวัดนะพี่

จนแบบมันอยู่ไม่ได้อะจนแบบ
ถ้าอยู่ข้างล่างคงเป็นไข้เลือดออก
ก็เลยแบบเอาวะลุงเป็นชั่วโมงแล้ว

ลองเดินขึ้นไป เปิดประตูห้องไป

ก็ เอาคนมาซ่อมเอาแบตมาเปลี่ยนอะไรให้
ก็ขับกลับกรุงเทพได้เหมือนเดิม
ก็พออีกวันหนึ่งอะพี่ต้องไป present ให้ทางพี่โปรดิวเซอร์เขาดูแล้ว
ว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ผมอะเก็บเรื่องที่โดนผีหลอกที่บ้านของคุณลงกรเอาไว้
เพราะว่ากลัวกลัวทีมงานจะกลัว
แล้วก็แบบ ตั้มต้องไปหาใหม่อะ

ถ้า ถ้าเราต้องบอกอย่างนั้นนะ

ที่แบบไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรใช่ไหมฮะ

ตั้มทำงานเยี่ยมเลยชอบชอบ

พอถึงวันต้องถ่ายทำจริงอะพี่
เราก็เริ่มถ่ายทำปกติทั่วไปใช่ไหมฮะ

ผมก็ทำงานในกองถ่ายทั่วไปอะพี่

เตรียมเตรียมกับแต่ละฉากเอาไป อืม

ต้องพายเรือในน้ำ อืม
แล้วมันต้องมีเพื่อนพระเอกไปคนนึง อืม
เดินเดินเดินเดินหาตั้มอยู่ไหนวะตั้มอยู่ไหน

เวลามันมีฉากแบบเล็กๆน้อยๆอะ อ่า
ต้องให้พนักงานของเราหรือใครก็ได้อะ

Dialogue พูดแค่เนี้ยไอ้ยิ่ง วันนี้จะได้ปลากี่ตัววะ
แค่นี้เลย สั้นๆพายเรือไปกับตกพระเอก อืม
ผมก็ตื่นเต้นนะพี่โอ้ ครั้ง แรกเลยแบบช่อง หลักด้วยไงออกกล้องอะออกทีวีอะ เออ
แกก็ไปให้ผมไปหา costume นะแต่งตัวเสื้อผ้าโอ้โหเท่เลย
ใส่ไวเลสไป พี่พระเอกก็ พายเรือไปกับผม
ด้วยความที่มันเป็นละครที่ต้องถ่าย
เราจะถ่ายแบบประมาณว่า ฉากที่หนึ่งจนฉากสุดท้าย จบเมื่อไหร่ไม่รู้ ครับ ครับ
จนเวลามันล่วงเลยไปประมาณสี่ทุ่มอะพี่ฉากนั้นที่ผมต้องถ่าย
ที่ช่างไฟอะไรแกก็เอาไฟมาวางรอบๆศาลเนาะแล้วก็แสงก็ ส่องไปที่ศาลหมดเลย อืม
ก็ขึ้นเรือไปกับพระเอกเลย ก็พายเรือกันไปกลางสระที่
ยืนบนเรือสาวสาว
ผมเห็นแขนแกเกร็งมากเลยนะ

แกดึงอยู่สุดแรงเลยพี่ เออ อืม

พี่พี่พระเอกเขาสะกิด

หว่านแหใหม่เหรออ่าอีกทีนึงเลยเหมือนเล่นอะ

สาวเหมือนเดิมพี่ แขนแกแบบเกร็งแล้วเกร็งเกร็ง
ผมก็บอกพี่ไหวเปล่า กับ อืม
ก็แบบกวนแกไปอะ พี่ไหวเปล่า ครับ
แกก็ดึงนะดึงดึงดึง ดึงไม่ขึ้น
ผมก็ช่วยแกดึง ดึงจะได้จบจบพอดีทั้งวันแล้วเหนื่อย
ดึง พอพึบขึ้นมาพี่ อ่า
สิ่งที่มันได้ปลาหนึ่งตัวกับหัวกระโหลกคน

หัวกระโหลกคน ขึ้นมาเสร็จพี่
หัวกระโหลกมาตรงแหตรงตรงเรือฮะ
พี่พระเอกอะเขาก็เริ่มแบบเริ่มคุมสติไม่ไม่อยู่
เขาก็แบบเออเออเออเออเออเออเออเอออย่างเงี้ย

เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวล่มเรือล่มเรือล่ม อ่า

ผมอะล่วงไปอีกทางหนึ่งหลังลงน้ำเลยนะ
พี่พระเอกแกจ้วงขึ้นฝั่งเลย
แตก อ่าไม่รอเรือพายขึ้นไปจนถึงฝั่งแล้ว
ไหว้ไปแล้วส่วนผมอะหลังลง
ผมก็พยายามจะพลิกตัวขึ้นมา อืม
พอมันดีดตัวขึ้นมาพี่ขาเหมือนคนว่ายน้ำแล้วแบบไม่ได้วอร์มหรืออะไรพวกนั้นอะ

คราวเนี้ย มันปวดมากแบบมันไม่มีแรงผมเข้าใจเลยนะคนที่จมน้ำเพราะตะคริวอะ อืม

แล้วมันก็เหมือนมีคนมาช่วยอะพี่ครับ
แต่ที่สิ่งที่มันมามาช่วยไม่ใช่คน
มันคือผู้หญิงคนที่ฝันตั้งแต่คืนแรกก่อนที่จะมา

คนที่เอาหน้ามาแนบกับพม่าคนนั้นน่ะเหรอ?

แล้วก็คืนที่สองที่มานอนที่บ้านพร้อมกับคุณลุงกร
ที่ฝันว่าพายเรือไปด้วยกันและเรือมันจมอะ

เขามาจับขาผมข้างที่เป็นตะคิวอะ อืม

แต่ตัวซีดแบบขาวจั๊วเลย

มันน่ากลัวมากเลยนะแบบมันใกล้มากแบบ

ชัดแจ๋วๆอะมันไม่ใช่ คนน่ะ อ่า

น้ำมันเข้าไปเต็มท้องแล้วแบบมันไม่ไหวแล้วอะพี่

ช่างไฟอะไรที่แกอยู่ตรงนั้นนะแกก็โดดไปตุ้มตุ้มตุ้มลงไปใช่ไหม
มือ มือก็แบบล้วงมาจะจับผม
ไอ้ข้างล่างก็ ดึงดึงเอาไว้ไม่ให้ขึ้นดึง
พอทุกคนช่วยกันจับผมแล้วดึงขึ้นไปบนน้ำอะฮะ

แกก็มาปั๊มผมนะช่วยช่วยช่วย
จนผมรู้สึกตัวได้นิดนึงนะฮะ
แกก็เอาผมส่งผมขึ้นรถกู้ภัยไป
พอขึ้นรถกู้ภัยไปอะพี่

ผมอยู่ในรถแล้วพอประตูจะปิด
เหมือนพี่คอสตูมอะแกเดินมาแล้วก็พูดประมาณว่า
เอาเอาไม่ถ่ายต่อแล้วเหรอแล้วสักแป๊บแกก็ กรี๊ดกราดไปวิ่งกลับไป วิ่งกลับไป คราวนี้ผมไม่รู้ไม่รู้เลยว่า อืม
กู้ภัยผู้หญิงแกนั่งอยู่ ริมขาปลายเท้าผมใช่ไหมครับ แล้ว มันก็มีบางสิ่งที่

หลับตาปีเลย กลัว ครับ
จนถึงโรงพยาบาลอะลืมตาขึ้นมา

ทุกคนน่ะก็พาผมขึ้นไป รักษาเนาะ

พออีกคืนนึงทางพวกพี่ทีมงานอะไรแกก็มาเยี่ยมผม

ไม่ได้จะอะไรก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น

เขาไม่ได้ถามเรา เขาพยายามไปถามคนนั้น ไม่ได้ถามเรา ใช่บอกขึ้นไปทำไมไม่ถ่ายต่อเหรอ
พอประตูมันปิดไปผู้หญิงคนนั้นอะหันกลับมา มันไม่ใช่คนในกอง แล้วเขาก็ยิ้มให้ อ่า อ่าใครก็ไม่รู้
ยิ้มแบบเดียวกับที่ผมเจอเลย ยิ้มอย่างนั้นอะ พี่คอสตูมเขามาเล่าให้ผมฟังผมก็บอกผมก็ไม่ได้เจออะไรผมก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องผีอะไรพวก เออ
พอเหตุการณ์เนี้ยพี่ หนังมันก็ถ่ายไปจนจบตอนของมัน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว อืม
ผมอะ มานึกถึง คำพูดของแม่สมัยเด็กๆที่เขาชอบว่าผมอะ
บอกว่า ยิ่งโตอะคำพูดอะยิ่งเหมือนตานะ
ผมก็ถามว่าทำไมเหมือนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่า ตอน แม่ที่คลอดตั้มมาใหม่ๆอะแม่เป็นคนเหนือคนเชียงราย ครับ
เขาก็จะมีพิธีที่แบบว่า แม่ย่าหม้อนึ่งอะฮะ
ที่เขาจะทำนายว่าคนที่มาเกิดคือใคร
คนที่มาเกิดคือใครตอนแรกกับแม่ผมอะ เขาคิดว่าผมมาเป็นลุง
เขาถามว่าคุณลุงใช่ไหม พอคุณลุงเสร็จหม้อนั้นอะมันก็ไม่ได้เขย่าหรืออะไร

หม้อมันก็สั่นก็เคาะที่กระด้งปุ๊กปุ๊ก
อยากให้แม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งแม่ก็เล่าตามที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ครับ
น่าจะแบบเป็นแค่การเสี่ยงทายทั่วไปอะพี่ครับ
พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณสามเดือนนะฮะ
ที่บ้านต้องมีการที่แบบว่าไปทำธุรกรรม

แม่ผมก็ใช้ผมไปถ่ายเอกสารทะเบียนบ้าน
เป็นชื่อของ แม่เนาะ
ในทะเบียนบ้านนะพี่มันก็จะมีชื่อชื่อ

บิดา เขียนว่านิด มารดา เขียนว่าคำ
พอผมเห็นเท่านั้นแหละพี่มันสั่นแบบเฮ้ยมันจะเป็นจริงเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันจะเป็นจริงป่ะวะ
ก็เลยเดินไปถามแม่แม่ ทำไมอะทำไมคุณตาชื่ออะไรชื่อมอย
แต่ในนี้มันเขียนว่านิดนี่ แม่ก็บอกอ๋อ มอยอะคือนามสกุล อืม
คนแถวนั้นเขาจะเรียกติดปากว่าตามอย แต่ชื่อจริงๆของแก อ่า
แกคือคนพื้นเพจังหวัดเดียวกับที่ผมไปถ่ายหนัง บ้านหลังนั้นเหรอ เป็นคนจังหวัด
นั้นนะพี่แต่ไม่รู้ว่า เป็นที่ไหน แม่รู้แค่นี้เพราะว่าคุณตา เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่แม่ประมาณสิบสอง เออ อืม
แล้วลักษณะการเสียชีวิตอะพี่ คุณตาไปหาปลากับเพื่อนที่ท้ายหมู่บ้าน
แล้วเหมือนแกตกปลาแล้วเบ็ดมันติดอะ ด้วยความที่เบ็ดมันติดอะพี่แกก็เหมือนกระโดดน้ำลงไปเพื่อจะไปแกะเบ็ดข้างล่างอะ
เพื่อนอะอยู่บนเรือ เพื่อนก็รออยู่กันรอจนแบบ ทำไมลงไปนานจัง
พอลงไปดำมาพี่ไม่เจอ ดำเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนสุดท้ายครับคุณตาเสียชีวิต จมน้ำครับ เออ เออ จมน้ำ
มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า ผมยังไม่ถึงคาด วิญญาณตอนนั้นอยากจะมาเอาชีวิตผม

ด้วยความที่มันเป็นแรงกรรมหรือเป็นพรหมลิขิตที่แบบว่า
ผมอะตอนนี้ทุกวันเนี้ยอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
มันเหมือนเป็นแรงกรรมหรือพรหมลิขิตที่จะวนกลับไปหาเธอที่บ้านหลังนั้น
มันเป็นเรื่องแบบพรมลิขิตที่วนกลับมา เหมือนเธอจะอยากจะเอาผมกลับไป
แต่มันยังไม่ถึงคาดผม
ผมเลยเดาว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมในเวรหรือผู้หญิงที่ผมเคยทำร้ายเธอเมื่อชาติก่อนๆนั้น
แล้วก็ เธออยากจะเอาคืนแต่ยังไม่ถึงเวลา
เรื่องราวมันก็ดูประมาณเนี้ยครับพี่
คุณตั้มผู้หญิงที่เราเห็นมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในฝันหรือว่าเขามาปรากฏตัวให้เห็น
ลักษณะของเขาสวยมากพี่

แล้วก็ จะมา

เสื้อเขียวผ้าถุงน้ำตาล แต่เสื้อไม่มีแบบสายคาดไม่มีอะไร ใช่ครับ
ไม่มีครับไม่ใช่ ผ้าไหมทั่วไปเหมือนใส่อยู่บ้านธรรมดาเลยนะครับ เป็นชุดผ้าไหม
ถ้าเราเปรียบเทียบการแต่งตัวไม่ใช่คนในยุคนี้แน่ ไม่ใช่แน่นอนครับพี่
ไม่ใช่เพราะว่า คือ ตั้งแต่ฝันมาครับพี่ ไม่ใช่คนในยุคนี้แน่นอน ครับ
นะครับด้วยรูปร่างลักษณะท่าทางหน้าตา หลายอย่างรวมตัวกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ น่าจะไม่ใช่คนในยุคนี้
ก็รวมๆแล้วผมเดาว่าน่าจะแบบเก้าสิบกว่าขึ้นไปครับ ใช่ หมายถึงว่าย้อนกลับไปก็
เกือบเกือบเกือบเกือบร้อยปี โอเค ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยโหวันนี้คุณผู้ชม อ่าใช่ครับ ครับ
คุณผู้ชมต้องต้องลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วครับว่าตกลงมันคือแรงกรรม
ดูจนเห็นว่าโอ๊ยดูจนติดติดตามที่บ้านไป อ่าครับ

ประกาศว่าใครมีพล็อตเรื่องอะไรแบบนี้นะ

แต่ทางบ้านเราเฮ้ยไม่ต้องส่งจดหมายหรอก

จริงแล้วนะตอนนั้นเนี่ยทางบริษัทเขาเอา

เรื่องมันมาโป๊ะไอ้ตอนที่เรากลับไปทำงาน

แล้วปรากฏว่าไปส่งอาหารให้ที่บ้านหลังหนึ่ง

สืบไปสืบมาปรากฏว่ามันเป็นจังหวัดเดียวกับ
คุณตาเกิด ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่สถานที่ตรงนี้เป๊ะๆหรือเปล่า แต่ที่ สำคัญคือเขาเขาเจาะจงชื่อนี้เลยไง อ่าครับ ใช่ครับ นั่นแหละครับ พี่
ซึ่งเราเองยังไม่รู้เลย

เพราะว่าคุณตาเสียไปตั้งแต่ผม

แล้วเหมือนก็วนกลับมาเกิด

เหตุการณ์ที่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ที่ตัวของคุณตั้มลงไปในน้ำครับ

หลังจากนั้นยังยังมีความรู้สึก

หรือยังได้ฝันถึงผู้หญิงคนนี้อีกไหม?
ก็ถ้าฝันถึง

วันนั้นที่ทาง ทีมงานไป อืม

แกก็ลองดูดน้ำออกจากสระดู อืม
ก็เจอเป็นร่างอีกร่างหนึ่งอะพี่พร้อมกับเรือเก่าๆลำหนึ่ง
คือมันตรงกับตามในฝันที่ผมฝันไว้เลย
ซึ่งเอ่อเรื่องพวกเนี้ยผมเชื่อนะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่แบบว่ามันฝันแล้วก็จะเกิดขึ้นจริง อืม

มันมีก่อนหน้านี้แต่คือมันไม่ใช่เรื่องราวที่มันน่ากลัวมาก
ก็แค่แบบว่าเออเคยไปทำอย่างนู้นอย่างนี้
เคยไปเที่ยวตรงนี้แล้วพอไปเจอสถานที่นี้เรายังไม่เคยไป

เกิดเรื่องอย่างนี้เราแค่เดินไปเที่ยวตรงนู้น
เฮ้ยครั้งนี้เคยมา พอคลับคล้ายคลับคลาอืม

เดี๋ยวนะไอ้ตอนที่พี่นักแสดงคนนั้นหวานแหดึงหัวกระโหลกขึ้นมา
แล้วคุณลุงคนนี้สูบน้ำออกจากบ่อ
เจอนั่นคือการเจอศพนะ
ใช่ครับแต่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่
ตอนที่คุณลุงเขาได้ที่ดินผืนนี้มา

ที่ดินแบบว่าต้องมา renovate ใหม่หมดเลย ครับ
ทุกอย่างนะพี่ทั้งบ้านทั้งสระ

แต่ตรงนั้นอดีตมันอาจจะเคยเป็นคลองมาก่อน
แล้วมันมีดินน้ำมันอาจจะแห้ง

แล้วที่ตรงนี้ก็ที่ของคุณลุง

ขุดบ่อไปปรากฏว่ามันขุดไปตรงจุดที่มันมีศพอยู่ข้างล่างพอดี
ที่ผมถามคือแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าได้ตามข่าวต่อไหม

ค่าตอนที่ชันสูตรขึ้นมาพี่

มันไม่น่าจะแบบเป็นคนสมัยนั้นนะ
น่าจะแบบเก่ามากคือมันโครงกระดูกที่มันเก่า

อุ้ยเขาเขาที่เขาบอกนะเป็นผู้หญิง
แล้วก็คุณลุงก็ทำพิธีกรรมให้

หน้าดินนะพี่มันขุดลึกสองเมตรอะ

ไม่มีแบบว่าฆาตกรรมแล้วขุดลึกสองเมตรหรอก

ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรมลิขิตอะไรบางอย่าง

เป็นคุณตามาเกิดจริง
เพราะว่ารักษณะการพูดคุณแม่ก็บอกว่าเหมือนคุณตามาก
แล้วสมัยนั้นคุณตามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอะไรพวกนี้

ตอนที่คุณตาเสียไปตอนนั้น สิบสอง
ถ้าถ้ายังอยู่ก็น่าจะอายุเยอะแล้วครับเกือบ เก้าสิบ อืม
เก้าสิบ ใช่ เออ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้แรงกรรมหรือพรมลิขิต
แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดเลยฮะเรื่องนี้

เชื่อว่าเป็นแรงกรรมหรือว่าพรมลิขิตเอาส่วนตัว

ที่แบบว่าใครทำอะไรไว้อะมันก็จะได้รับผลอย่างนั้น
ทำดีได้ดีพี่ทำชั่วได้ชั่ว
อันนี้ก็คือในมุมมองของคุณตั้มนะ

น่ากลัวตอนที่หน้าถูไปกับผนังห้อง
ออกมาจากห้องเจอรอยเท้า ครับ
แล้วก็หวานแหไปดึงขึ้นมาเจอหัวกระโหลกคน ครับ

ยังไงก็ขอบคุณมากคุณตั้มที่มาเล่าเรื่องนี้

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และสำหรับสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงที่สำคัญครับ

กับ Channel YouTube ไทยรัฐของเราไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดสถานีผีดุของเรา
ซึ่งเราจะเจอกันทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับล้อมวงมาฟังเรื่องหลอนกันครับ
แล้วก็วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ

พร้อมด้วยทีมงานลาทุกท่านไปแล้วนะครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับคุณตั้ม ครับพี่ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
กับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้
รับชมกันได้เลยครับ